ท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามีปัญหาอะไรนะฮะ
ลักษณะเหมือนกับว่าเขาเนี่ยขับแซงไปเหมือนกับไม่พอใจหรือยังไงที่ถูกแซง
ค่ะไล่ตามไล่เบียดกะจะให้เขาตกถนนเลยมั้งอืม
เขาขับเข้าหมู่บ้านได้เนี่ยคนขับรถลงมาเนี่ย
เหมือนกับลักษณะมีอาการเหมือนขาเป๋เล็กน้อย
แต่ลงมาแล้วก็มาชักปืนยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยนะฮะ
นี่เป็นช่วงตอนเขาเข้าหมู่บ้านแล้วนะฮะ ตามไม่ทันละตามไม่ได้แล้ว
แต่ลงมาแล้วมาชักปืนยิงขึ้นฟ้านัดหนึ่ง

นี่ครับ โอ้โหจะโมโหอะไรกันขนาดนี้ นะ อืม
เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับเกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
ผู้ชายที่ ลักษณะผมสั้นเกลียนหน่อยขับโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะ
มายิงปืนขึ้นฟ้าคมคู่นายขวัญชัยมีลาบอายุสามสิบปี
เขาต้องหนีตายเข้าบ้านไปก่อนนะครับ
คุณขวัญชัยเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้เก้าธันวาคมนะฮะ
ในหมู่บ้านแถวซอยมังกรนาคดี ที่หมู่ห้าตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วเอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่สพเมืองสมุทรปราการแล้ว
แล้วก็มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนด้วย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยประมาณเกือบจะตีหนึ่ง
คุณขวัญชัยกับแฟนขับรถเป็นรถกระบะจะกลับบ้าน
ระหว่างทางเจอรถสองคันเป็นรถเก๋งกับฟอร์จูเนอร์
ขับคู่กันมาจังหวะนั้นเนี่ยคุณขวัญชัยก็เร่งเครื่องแซงไป
เพราะว่าแฟนเนี่ยปวดท้องจะไปรีบเข้าห้องน้ำ
อยู่ฟอร์จูเนอร์ขับแซงมาอีกนะแล้วก็เบียดคล่อมเลนมาหาเรื่อง
ก็รีบเร่งเครื่องหนีเปิดไฟเลี้ยวซ้ายจะเข้าหมู่บ้านด้วย
ฟอร์จูเนอร์คันนี้ขับเบียดจนเกือบตกถนน
แล้วขับจี้แบบกระชั้นชิดเหมือนจะไล่ให้ตกถนนให้ได้
แต่คุณขวัญชัยก็ขับหนีจนแบบเข้าหมู่บ้านได้
ปรากฏว่าฟอร์จูเนอร์คันนี้เนี่ยโอ้โหบีบแตรเรียกแบบ
พอเขาเข้าหมู่บ้านได้เนี่ยจอดรถแล้วผู้ชายที่ขับรถลักษณะผมสั้นเกลียน
ใส่เสื้อขาวกางเกงยีนเนี่ยเดินผิดปกติเล็กน้อยเหมือนกับขาเป๋อะไรอย่างเงี้ย
ลงมาชักปืนยิงขึ้นฟ้าตามคลิปเลยฮะ เขาวิ่งตามเข้ามาแต่เขาวิ่งมาไม่ถึงในบ้าน เขาก็เลยเรียกตะโกนตะโกนตะโกนออกมาแล้วเขาวิ่งกลับไปแล้วเขาก็ยิงปืน แล้วเขาก็ขับรถออกไปใช่ครับ ใช่ ไม่ออกครับ ใช่ครับแล้วเขาก็ยิงเลย ยิงไปนัดหนึ่งครับ อ่าแล้วเขายังไงต่อ คือเขาตะโกนนี่เรียกเราให้ออก แต่เรา ไม่ออก เขาก็เลยกลับไปที่รถ ยิงกี่นัด
แต่เขาลงรถออกมาเนี่ยเขาถือปืนออกมาแล้วเขาชักขึ้นลำแล้ว ตอนนี้ก็ลงมาเรียกเราถือปืนมาแล้ว ใช่ครับผมดูจากในกล้องวงจรปิดเขาเขาลงรถปุ๊บเขาชักขึ้นลำเลย เอาเป็นว่าคุณขวัญชัยเอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันคู่กรณีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันคืออะไรนะ ไอ้เบียดกันอะไรจริงหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือคุณลงไปแล้วคุณเอาปืนไปยิงอย่างเงี้ยไม่ได้ ค่ะ ใช่